ขึ้นร้องเพลงกันหนึ่งกันยายนกับในงานบวงสวงพญาเต่างอย
นครเข้าห้องอัดไปแล้วนะเอาไปฟังเสียงเขา featuring กันเป็นน้ำจิ้มกันก่อนอะเชิญชม

เต่า เต่างอย เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอย ไม่มีเสื่อมคลายมา
ท้อถอย สาธุเด้อพญาเต่างอย ลูกกระดองคอย

คลิปเสียงที่ได้ฟังไป

น้ำจิ้มหลังจากที่ลุงพลเข้าห้องอัดไปแล้วนี้
ที่สกลนครบ้านเกิดของลุงพลนั่นแหละ
ก็ปฏิเสธไม่ได้แล้วครับมันคู่ขนานกันกับเรื่องของคดีความ
ก็ลุงพลก็กลายเป็นคนดังแห่งบ้านกกอกไปที่เรียบร้อย
ทีมข่าวถามไปยังคุณจินตลา
ก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะเอาเพลงเต่างอยเวอร์ชัน
ที่ฟิเจอร์ลิ่งกับลุงพลเนี่ยลงในยูทูปเร็วขนาดนี้หรอก
ตั้งใจจะปล่อยหนึ่งกันยายนที่จะขึ้นร้องเพลงเลยในคอนเสิร์ต
แต่พอฟังแล้วเออเสียงลุงพลเพราะเหลือเกิน
คุณจินเขาว่าอย่างนั้นอดใจไม่ไหวก็ลงซะหน่อยแล้วกัน
เรื่องราวที่ตอนนี้นะมีงานในวงการบันเทิงติดต่อลุงพลเข้าไป
พลเองก็บอกเหมือนกันว่ายังไม่ได้ตอบเท่าไหร่หรอก
ยังไม่ได้รับงานไปเพราะว่าต้องดูความเหมาะสมซะก่อนนะฮะ
ต้องปรึกษากับครอบครัวว่างานทั้งหมดทั้งหมดเนี่ย
รับได้หรือเปล่าเพราะอะไรล่ะคดีความมันยังไม่จบ
ท่านรับไปเหมาะสมไหมล่ะยังไม่รู้ว่าใครทำให้ชมพู่เสียชีวิตเลย

หลังจากที่มีข่าวออกบอกว่าเนี่ยนะตำรวจใกล้จะปิดคดีแล้ว
ลุงพลก็ยอมรับยอมรับเหมือนเดิมว่ากังวลใจ
หากตำรวจแถลงปิดคดีแบบไม่มีคนร้ายเนี่ย
เพราะตัวเขาก็ยังตกเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ที่ถูกกล่าวหาอยู่
มองว่าถ้าตำรวจสรุปแบบนั้นเนี่ย
จะทำให้ตัวเขาเนี่ยอยู่ยากอยู่ลำบากเพราะกลัวว่าจะไม่มีคนจ้างงานนะฮะ
และยังมองว่าถ้าตำรวจจะมีการปิดคดีแบบนี้จริง
ควรจะออกมาให้ความเป็นธรรมกับตัวเอง
ชี้แจงต่อสังคมได้ว่าลุงพลกับครอบครัวไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ยืนยันว่ายังคงอยู่เคียงข้างกับพ่อแม่ของน้องชมพู่
แม้อีกฝ่ายจะสงสัยตัวลุงพลแต่ก็ไม่เคยโกรธ
แต่ว่าน้อยใจเล็กน้อยอะฟังลุงพลซะหน่อย เราต้องดูว่า สิ่งที่เจ้าหน้าที่เขาพูด พ่อแม่ชมพู่เขาพอใจในสิ่งที่ตำรวจพูดไหม
เราก็ต้องอยู่ข้างเขานะคอยให้กำลังใจซึ่งกันและกัน คือลุงพลตอนนี้ยังอยู่ยังยังยืนยันยืนยืนอยู่เคียงข้าง ก็ต้องอยู่ข้างครับเพราะเขาเป็นญาติเราอยู่แล้วครับ
ถึงแม้เราจะโดนตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งเราก็ต้องเราก็ต้องช่วยเหลือเขาครับ
มันเป็นเรื่องที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ
กับการที่เขาได้สูญเสียลูกคนหนึ่ง

แต่อย่างน้อยเราก็ต้องย้อนกลับมาดูเหตุและผล
เมื่อสักครู่ได้ยินคุณโรสลินพูดว่าเออทำไมหล่อขึ้นใช่ไหม
เริ่มมีความเขาโค้งความหล่อขึ้นมาเยอะเหมือนกัน

ตำรวจชุดคลี่คลายคดีก็บอกนะฮะว่ายังคงทำงานอยู่นะฮะ

ตอนนี้ยังไม่มีคำสั่งให้พักการสืบสวน
แต่ก็ยอมรับว่าคดีนี้มันยาก
เรื่องของหลักฐานก็ไม่มีทั้งยากในการสืบเชิงลึกนะฮะ
ต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งค่อนข้าง อะยาวๆไป ยาวๆไป เดี๋ยวเดี๋ยว
อีกระยะหนึ่งเหรอคะ แล้วระยะที่ผ่านมาล่ะคะอีกระยะหนึ่งก็ยังไม่รู้
นั่นสิครับไม่รู้ว่าหลักฐานไปอยู่ไหนหมดนะฮะ
ลุงพลก็คงดังกันต่อไปนะฮะหลักฐานก็ว่าไปตามคดีนะครับ